ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราวันนี้มาเริ่มต้นกันที่นักแสดงรุ่นใหญ่พี่จอนนี่แอนโทเน่นะคะถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีปัญหาเรื่องคดีความเกี่ยวกับธุรกิจของเขาแต่บอกเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยชีวิตยังคงแฮปปี้ดีดี
แถมยังเตรียมที่จะมีโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาเร็วนี้อีกด้วยนะคะ
และเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต
เมื่อวันก่อนพี่จอนนี่ควงพันรยาพี่นกจริยาไปที่คำชโนธจังหวัดอุดรธานี
เพื่อทำการสักการะพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
ตั้งโต๊ะเครื่องบวงสวงขนาดใหญ่อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนี่แหละค่ะ
ซึ่งพี่จอนนี่นะคะบอกว่าจริงแล้วครั้งนี้เนี่ยเจ้าตัวมาแก้บน
เพราะธุรกิจก่อนหน้านี้ประสบความสำเร็จไปด้วยดี
แต่มาทั้งทีคุณก็เลยถือโอกาสบนต่อเลยสำหรับธุรกิจใหม่ที่กำลังจะทำด้วย
ส่วนพี่นกจริยาค่ะช่วงนี้แฮปปี้ดีเวอร์
เพราะว่าละครที่พี่นกเป็นผู้จัดเรื่องที่โป๊เบลล่าแสดงด้วยกันเนี่ย
กระแสดีมากเรตติ้งพุ่งสูงปรี๊ดเลย
ก็เลยขอจัดนางรำถวายพ่อปู่เซ็ตใหญ่เพื่อความปังปังขึ้นไปอีกนะคะ
ซึ่งหลังจากทำพิธีเสร็จค่ะทั้งคู่ก็ไปที่ขันน้ำมนต์
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูกันเอาเองนะว่าจะเห็นอะไรบ้าง
จอนนี่เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้เห็นเป็นเลขนะ
แต่เห็นเป็นอย่างอื่นไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ก็รวบไปอยู่ในพิธีเดียวทั้งแก้บนแล้วก็บน
ก็กราบขอ พร ขอความเป็นสิริมงคลขอให้เรา
เจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง

คุณนกก็ถวายลำเรตติ้งตอนนี้กระฉูดมากเลยครับ

ผมอ่านได้เป็นรอเรือวอแหวนและยอยักษ์เป็นรวย
ผมอ่านเอาว่าเป็นรวยนะแต่ว่าผมไม่รู้ดูเป็นเลขไม่ออก
เดี๋ยวผมจะโพสต์ดูนะว่าอันนี้ใครตีเป็นเลขได้ช่วยตีเป็นเลขแล้วบอกผมที
อ่าเรื่องของมูเตลูเรื่องของการเสริมสิริมงคลเนี่ย
มันเป็นอะไรที่คู่กับคนในวงการบันเทิงนะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าหน้าตาอย่างหนึ่งนะ
ดวงก็อีกครึ่งหนึ่งความสามารถก็อีกส่วนหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ